กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะดิฉันจอมขวัญลาวเพชรค่ะ
วันนี้เราพบกันเป็นครั้งแรกเลยนะคะกับการใช้เสียงในการสื่อสาร
รายการของเรานะคะจอมคุยกับจอมขวัญก็จะเป็นรายการที่คุยกับแขกรับเชิญที่เป็นจอมคุย
ซึ่งก็มีเรื่องให้คุยเพราะว่าเป็นคนที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ
สำหรับวันนี้วันแรกเนี่ยหัวข้อที่เราเลือกมาไม่น่าจะเป็นเราเลือกอะค่ะ
คนอื่นน่าจะช่วยกันเลือกได้ว่าตอนนี้ใครก็อยู่ในภาวะเดียวกันทั้งโลกก็คือโควิด สิบเก้า นะคะ
เพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือว่าเขาอยู่ในภาวะนี้แบบไหน เขาคิดว่าเขาจะผ่านไปอย่างไร
นี่คือการเปิด อี พี แรกของเราในจอมคุยกับจอมขวัญค่ะ
และแขกจอมคุยคนแรกของรายการเราวันนี้นะคะ คือคนที่น่าจะเป็นคนแรกๆเช่นเดียวกันที่ได้รับผลกระทบ
แต่ในทางกลับกันน่าจะเป็นคนที่เอาชนะภาวะแบบนี้ได้ไม่ยาก
ผู้ชายคนนี้ค่ะผู้ชายนักเที่ยวนะคะกับว่านชัยอาสาพาไปหลงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่จอมขวัญครับ สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยครับวันชัยอาสาพระไปหลงครับ
ค่ะอะไรวะมาก็ขายของเลยวะ เออ
ก่อนขายก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าผมเป็นใคร

ดีครับแต่ว่าวันแรกที่ที่มีทีมงานของพี่จอมขวัญโทรมาบอกว่าจะคุณจอมขวัญจะสัมภาษณ์ว่านไฉเนี่ยนอนไม่หลับอยู่วันหนึ่ง
แล้วก็คิดว่าเอ้ยเราจะโดนขยี้ถามอะไรหรือเปล่า
อย่าทำอย่าทำให้ฉันเป็นคนแบบนั้น
ใครๆก็มองพี่เป็นแบบนั้นไงแล้วผมก็แบบว่าเออ เออฉันไม่ได้ซื้อยานเกราะนี่ฉันไม่ได้ทำอะไร ผิด เออ
เนี่ยเราอะเราอะเริ่มเนี่ยเราอะเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มปุ๊บติดปุ๊บไปเลยนะ
ไม่เอาเราเราพูดถึงเรื่องเรื่องอื่นดีกว่าครับพี่จอมขวัญเพราะว่า พูด้มุมนั้น พี่จอมขวัญน่าจะเบื่อละได ค่ะคุณ
ไม่หรอกเอาไหมล่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา

ได้สิคะคุณว่านชัยตอนนี้สบายดี
สบายดีครึ่งหนึ่งไม่สบายดีครึ่งหนึ่งครับก็เหมือนกับทุกคนที่ที่โดนเหมือนกันนะครับพี่จอมขวัญ
มันแบ่งแบบไหนไอ้ครึ่งครึ่งนี่มันแบ่งแบบไหนครึ่งกายภาพครึ่งจิตใจหรือไงคะ
คือร่างกายเนี่ยผมเชื่อว่าหลังจากสภาวะโควิดทุกคนน่าจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของจิตใจ พอเรา ห่างหายจากชีวิตที่เป็นชีวิตปกติเนี่ย อืม
และตอนนี้มันก็เดือนกว่าๆสองเดือนแล้วครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเรื่องที่เราเจอปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
แล้วก็จะรู้สึก ว่าการที่รู้สึกว่าสภาวะเนี้ยปกติอยู่บ้านกักตัวจนมันชินเนี่ยความ active มันจะ หายไป อืมอืม
อันนี้คือเรื่องเรื่องสภาวะจิตใจของผมนะที่ผมรู้สึกว่าเริ่มไม่ชอบตัวเองครับ
ครับ คือโดยปกติเล่าให้ฟังก่อน
วิธีการทำงานเนี่ยคือเราออกกองกันก็คือออกต่างประเทศตลอด
ในหนึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยผมแทบจะอยู่บ้านอยู่ออฟฟิศอยู่คอนโดเนี่ย
เดือนหนึ่งมีสักสองสามวันเองครับเราก็จะตะลอนไปทั่ว ทั่วๆอย่างเงี้ย อืม
อยู่ดีวันหนึ่ง เกิดสภาวะที่เราไม่ควรจะเดินทาง อืม
ทีนี้เนี่ยผมก็ติดอยู่ในห้องเล็กๆในคอนโดในออฟฟิศอยู่ประมาณสองเดือนแล้ว
ของพี่ก็รู้สึกเพราะว่าอย่างรายการพี่เวลาแบบรายการรายการที่พี่ได้รับเงินเดือนของเขาทุกๆเดือนเนี่ยนะคะคือว่า
พี่ก็จะต้องมีแขกรับเชิญมาเราก็ตัดสินใจเร็วมากว่าอะไม่เชิญแขกรับเชิญมาแล้ว
เราก็แปลกอะมันเหมือนกับแบบรายการที่มันต้องนั่งคุยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฉันจะไปขยี้ใครฉันจะไปถามขยี้ใคร อย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะคะมีปัญหากับดิฉันไหมคะ ไม่คือแบบใช่ใช่มัน
คือมันจะไม่เหมือนกันอย่างจริงนะวันนี้เราสองคนต้องเจอกันแบบไอ้ภาษากายหรือแบบไอ้เขาเรียกอะไรอะแววตาที่มองกัน
คือมนุษย์กับมนุษย์มันจะต้องสื่อสารแบบมันมันจะต้องเห็นกันมากกว่านี้ไม่ใช่ผ่านแบบหน้าจอแบบนี้เนี่ย
พี่ก็ต้องปรับตัวทีมงานพี่ก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน
พี่ก็จะเป็นมนุษย์กลุ่มที่รู้สึกเร็วเหมือนกันแต่ว่าไม่เร็วเท่าว่านไฉ
เพราะว่างานว่านชัยแอคทีฟกว่าเยอะใช่ป่ะคะ

จากว่านไฉก็กลายเป็นว่านเฉาเอาง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่จากว่านไฉก็กลายเป็นว่านเฉาอีกแป๊บนึงก็จะ กลายเป็นว่านเน่าอืม
ถ้าเกิดอ่า ไอ้วิกฤตนี้ไม่ผ่านไปสักทีนะ ค่ะ
สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างเราเพราะว่าเราเราเป็นคนบวกมากใช่ไหมหมาย
แบบ คือเป็นคน คิดใน อ่า นิสัยใช่ไหมพี่ไม่ไม่ใช่เลือดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม

จะจบไหมวันนี้ จะคุยกับมันจบไหม Thinking โอเค

ก็คืออ่าพอทำรายการท่องเที่ยวมานานๆเนี่ยสองสามปีนะครับ แล้วพอมัน ไม่ได้ active เหมือนเดิมเนี่ย
คือมันเฉาพอความเฉาเกิดขึ้นความเหงาก็เกิดขึ้นตามมาครับ
ทีนี้ก็ต้องหาวิธีในการอยู่ในแบบนี้ให้ได้
ก็คือทั้งเรื่องรายการเองทั้งเรื่องน้องๆในออฟฟิศที่เขาจะต้องรับเงินเดือนจากเราไปอย่างเงี้ย
เขาจะเอาเงินจากไหนแล้วจะเอา เงินจากไหนจ่ายเขาถ้าเกิดไม่มีงานเข้ามา อืม
ความคิดแรกหลังจากที่เกิดวิกฤตเดินทางไม่ได้ก็คือเราจะทำรายการยังไง
ทำอาสาพาไปหลงยังไงให้ยังคงอยู่ได้แต่ เดินทางไม่ได้ อืม
คือเหมือนกับแบบไอ้สภาพจิตใจที่มันรับก็คือมันรับมาจากแบบความกังวลใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยมันมันดีดดิ้นไม่ได้คือมันรับมาจากความกังวลที่มันมากับสิ่งที่เราไม่สามารถจะทำได้เหมือนเดิมใช่ไหม
ก็คือเรื่องเงินนั่นแหละเรื่องการทำงานใช่ไหม
เรื่องเงินด้วยครับเพราะว่าเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญของของหลายคนนะ
ผมเป็นองค์กรเล็กๆเป็นออฟฟิศเล็กๆที่มี น้องทำงานอยู่ประมาณสิบคนอย่างเงี้ยครับ
พอเงินไม่เข้ามาคราวนี้ก็จะเริ่มเครียดแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายเขา
แล้วคือ มันก็จะคิดเยอะกว่าเดิมก็คือถ้าเกิดเขาไม่ได้รับเงินเดือนจากเราแล้วเขาจะอยู่ยังไงอืม

ฉันน่ะพยายามไม่เข้ามันพาฉันเข้าตลอดเลยเรื่องพวกเนี้ย

คนแบบสนุกมากอะเป็นคนสนุกมากยังเจอภาวะแบบนี้เลยอะ
เป็นคนที่ชีวิตอิสระแล้วก็แบบอาจจะพึ่งกับอนาคตวันต่อวันอยู่เรื่อยเนี่ย
ภาวะแบบนี้จากคนรอบข้างเยอะไหม?
เยอะครับ แต่ว่าเออผมชอบนะ สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งจากไอ้วิกฤตนี้เนี่ย
มันทำให้เรามองเห็นคนอื่นมากขึ้น มองเห็นว่า เออวันที่เราลำบากขนาดเนี้ย อืม
มันมีคนที่ลำบากเหมือนกัน แล้วก็ ลำบากใน ในแบบที่แตกต่างกันออกไป อืม
เราจะมองเห็นว่า อะอย่างพี่รปภข้างล่างตึก เขาก็เกิดปัญหายังไง อืม อืม
แล้วก็ได้พูดคุยอย่างเงี้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ได้ไปเจอแม่ค้าที่เขาขายข้าวไม่ได้ หรือแม้กระทั่ง คนที่น่าจะกระทบสุดเลย อืม
แล้วก็ใกล้ตัวผมมากที่สุดก็คือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวครับพี่จอมขวัญ
ไม่ว่าจะ เป็น พนักงานสายการบินเนาะเอ อปกติเขาจะเป็นลูกค้าผมค่อนข้างเยอะพวกสายการบินเงี้ยอืมอืมอืม่ อื
แล้วทุกวันนี้ก็คือบินไม่ได้พนักงานที่ทำงานกันจนเป็นเพื่อนกันเนี่ย
ทั้ง ทีม marketing ทั้งแอร์ทั้งนักบินต่างๆ ก็ทำงานไม่ได้ เขาเกิดปัญหายังไง อันนี้ก็ได้
พอแชร์กันแล้วก็อ๋อเป็นอย่างนี้นั่นเองก็เราก็ได้เห็นอกเห็นใจเขามากขึ้น
บางธุรกิจอย่างเช่นโรงแรมที่ปกติคนเต็มเลยทุกวันนี้อะไม่มีใครไปพักแม้แต่คนเดียวเขาอยู่กัน ยังไง อืม
แต่ทีนี้คำถามก็คือว่า คุณจัดการกับไอ้ภาวะสภาพจิตใจของตัวเองยังไง
เพราะว่าว่านฉัยไม่ได้เป็นแค่แบบเอ้ยเราทำงานของเราคนเดียวใช่ป่
อย่างน้อยก็ยังมีน้องๆในออฟฟิศอีกตั้งหลายคนใช่ป่ะ
และแน่นอนว่าคือใช่เราเป็นเราเป็นหัวหอกเราเป็นคนนำ

แล้วคุณจัดการเออคุณจัดการกับมันยังไง
ในเมื่อคุณไม่ได้โอบอุ้มตัวเองอย่างเดียว
คุณต้องแบบเฮ้ยทั้งให้กำลังใจน้อง
หรือแบบต้องต้องรับฟังเขา
คือคุณคุณผ่านกันมายังไงช่วงสองสามเดือนนี้ที่ออฟฟิศอะ
อาสาพาไปหลงเนี่ยมันเป็นบริษัทผลิตคอนเทนต์
แล้วก็ผมอยู่ได้ด้วยการ tie-in โฆษณาต่างๆ

แล้วเราก็มีสินค้าบางประเภทที่มาอยู่กับเรา
แล้วเราก็ได้เงินมาอ่าโอบอุ้มน้องๆในออฟฟิศอย่างเงี้ย
ตัวผมเองก็หาวิธีว่าเออในวันที่เราเดินทางไม่ได้
ทำยังไงให้รายการยังคงมีอยู่ได้
แล้วก็ มีตังเข้ามาจากแบรนด์ต่าง อืม
อันดับแรกเลยก็คือแบรนด์ไหนที่เขายังคงจะใช้ตังค์อยู่ในช่วงนี้
ครับเออเขาน่าจะยังต้องการการโปรโมทอยู่ ยังต้องทำ marketing อยู่
บัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยครับที่ยังคงไปด้วยกันได้
คือจริงๆก็ยังมีโอกาสแหละใช่ไหมคือ ใช่
คือมันเล็กลงแต่มันยังมีมันไม่ได้หายไปหมดเลย
ใช่ คือผมชอบคำหนึ่งมากเลยวันก่อนคุยกับเพื่อนก็คือ
ในทุกวิกฤตเนี่ยสร้าง skill ใหม่ๆให้เรา
ผมมองเห็น ว่าอ๋อธุรกิจการทำโฆษณาเนี่ยมันไม่มีวันตาย อืม
มีมีมีคนบอกผมมาอย่างนี้ตอนสมัยผมเด็กๆอะ
ธุรกิจโฆษณาไม่มีวันตาย เวลาที่คุณไม่มีเงินแล้ว
มันไม่ได้แปลว่าเงินมันหายไป แต่ว่าเงินเนี่ยมัน แค่ย้ายที่ อืม
แล้วแค่หาจับต้นชนปลายให้เงินมันเข้ามาให้ได้ใหม่แค่นั้นเองครับ

ผมก็ยังไม่รู้เนี่ยตามหาอยู่
แล้วว่านชัยได้คุยกับน้องในออฟฟิศไหม
เขามีถามเราเหมือนกันไหมว่านชัยว่าแบบว่า
เออพี่ผมจะอยู่กับพี่ได้อีกหลายเดือนไหม
หรือพี่จะแบบว่าเราจะได้ทำงานด้วยกันอีกนานหรือเปล่า

น่าจะกังวลแหละครับ จริงๆผมก็พูดตั้งแต่ แรกๆเลยว่า

ถ้าเกิดมันไม่ดี ขึ้นแล้ว เราหาทางไม่ได้กันจริง อืม อืม

เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ช่วยช่วยกันพยายามด้วย
เคยเจอภาวะจิตตกไหมช่วงสองสามเดือนมานี้แบบ

หรือมันคือเราจะควบคุมทุกอย่างได้ไหม
คือมีสภาพวันนั้นของตัวเองไหม
วันที่จิตตกที่สุดเลยนะครับกับไอ้วิกฤตโควิดเนี่ย

อยู่ญี่ปุ่น ตอน ใช่ใช่ อืมตกไกลเนาะ
ใช่อยู่ญี่ปุ่นในวันที่เขาบอกแล้วว่า
ใครกลับมาจากญี่ปุ่นจะต้องกักตัว
แล้วผมอยู่ญี่ปุ่นประมาณครึ่งเดือนนะครับอ่า
โดยที่ตอนนั้นที่ญี่ปุ่น ก็ยังไม่ panic เยอะนะครับ เออ
ก็ยังไม่มี ใครใส่ผ้าปิดปาก ใช่ใช่ใช่
ที่ไทยก็มีคนติดอยู่หลักประมาณ สิบ คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็เริ่ม panic panic หนักละ อ่า อ่า
เทปที่เราถ่ายที่ญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยจะกลับมา on air ไม่ได้
เพราะว่าเราโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยว

ผมก็รู้สึกว่าเทปที่ไปถ่ายมาเนี่ยไม่ควรจะ on

แล้วก็ panic เรื่องเฮ้ย ตายแล้วแล้วฉันอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย

อื ม อ้อ ฉัน ได้รับเชื้อมาหรือเปล่า

บางครั้งเราแบบแค่สำลักน้ำลายตัวเองอะ โอ้โด
นมองโดนมองแรงทั้งบ้าน
มึงเป็น แล้วมึงเป็นแล้ว เออเออ
อะไรอย่างนี้ครับ เออจริงบางทีพี่ก็คุยกับเพื่อนเหมือนกันบอกว่า

กำกึ่งแบบนี้มันเครียดว่ะคิดว่าจะหายเมื่อไหร่ดีกว่าแบบนี้ดีไหมวะ
เออแต่ว่ามันมันทำให้ทุกคนแบบกังวลระแวงจริงๆเนอะ
คือตอนแรกทุกคนก็กังวลว่าจะติดโรคอันตรายไหมจะรอดหรือเปล่าใช่ป่ะ
แต่พอมันมาสักระยะหนึ่งพอตั้งหลักกับเรื่องโรคเรื่องตัวเลขต่างได้
มันก็มาเรื่องปากท้องแล้วอะ จน จนถึงตอนนี้ที่เราคุยกัน ใช่ พี่
คือแบบว่ามันก็จะมีแบบมีประโยคที่บอกว่าคือกลัวโรคก็กลัวแต่กลัวอดมากกว่า

หลายคน work at home work from home ได้บางคนทำไม่ได้จริง
บางคนตกงานไปเลยอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่า เออมันสำคัญแล้วล่ะ อืม
ถ้าเกิดไม่รีบแก้ไขให้มันได้จริงๆอะครับผมว่ามี คนอดตายหรือว่าอืม
เครียดตายจากเรื่องนี้มากกว่าติดโรคตายแน่ๆเลยพี่ พอมันมันถึงจุดหนึ่งพอสภาพมัน
คือสภาพมันมองไม่เห็นอนาคตอันใกล้นะของตัวเองเนี่ยมันแบบมันทำให้แบบทางเลือกมันน้อยลงเรื่อยๆอะ
แล้วมันต้องเลือกแบบเฉพาะหน้ามากๆแล้วอะอย่างอย่างว่านไฉใช่ป่ะ
อย่างพี่ขวัญอย่างนี้ใช่ป่ะคือมันยังมันยังระยะกลางไหวอยู่
คืออย่างว่านฉายคือมันยังพอจะคิดได้ว่ามันจะซิกแซกไปยังไงได้
พอไหวใช่ไหมคะอย่างพี่ยังพอได้อยู่ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทว่าเอ้ย
จะลดเงินเดือนไหมลดพนักงานหรือเปล่าจะจะจะตื้อกันไปได้นานอีกยังไง
คือกลุ่มอย่างเรายังพอไหวไงแต่ว่ากลุ่มคนที่แบบโดนแน่ก็คือเขาหารายวัน
หาเช้ากินค่ำใช่ไหมคะคือไม่ไม่ต้องถามนะเว้ยว่าแบบว่าเก็บเงินหรือเปล่า
คือแบบเอารายวันก่อนป่ะ อืมคือมื้อต่อไปอิ่มไหมเอออืม
มันแบบมันพูดถึงคนกลุ่มเดียวใช่ป่ะ ใช่ครับ เข้าใจเลยอะพยายามคิดนะครับ
ว่าถ้าเกิดมันผ่านเรื่องนี้ไปเราจะช่วยเยียวยาเขาในฐานะคนไทยด้วยกัน
ในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย ที่เราคุยกันมาก็คือว่า
เราก็ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะแล้วใช่ไหมต้องปรับมากแล้ว แบบมีคนยิ่งกว่าเราที่แบบไม่อืม
แทบไม่มีทางเลือกให้เขาจะปรับหรือเปลี่ยนเลยอะเออเฮ้ยแกฉันว่าว่านไฉจะเครียดไหม
คุยกับฉันเนี่ย ฉันไม่เคยเจอว่านไฉในเวอร์ชันนี้ ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด

เอาเรื่องใกล้ตัวเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะเดินทางไปต่างประเทศอีกทีได้เมื่อ
ในประเทศก่อนนี้ถือว่าต้องปรับตัวเยอะไหม?

หมดโควิดเนี่ยปีแรกผมจะเที่ยวไทย

เราอยากให้ร้านอาหารเล็กๆที่จังหวัดต่างๆเนี่ย

ผมอยากไปทำไปช่วยรีวิว

ให้สภาวะการเงินเขาดีขึ้นมาได้บ้างอะไรเงี้ย

การใช้ชีวิตประจำวันของตัวเอง

แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนไปซะร้อยเปอร์เซ็นต์

แล้วก็ทุกคนผมพยายามให้ให้ให้เขามองมุมว่า

อาชีพที่คุณทำอยู่อะครับบางร้านอาหารในวัน
อย่างผมทำรายการท่องเที่ยวเดินทางไม่ได้

เขายิ้มได้สักนิดนึงเราก็ดีใจแล้วพี่

อะ หน้าตาอารมณ์ ดี คนติดตายแล้วเมื่อกี้

เช่นหลังจากนี้เนี่ยคือเวลาเวลาเราไม่สบาย
เวลาเราเห็นคนไม่สบายเราจะปฏิบัติต่อกันคนละแบบแล้ว
เมื่อก่อนคนไทยอาจจะแบบไม่ค่อยอยากแสดงออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

แต่หลังจากนี้นี่คือพี่ว่ามันจะเปลี่ยนไปเลยอะ
แค่เมื่อแบบว่าถึงวันนั้นโควิดอาจจะเป็นโรคประจำถิ่นแบบ

ว่ามันมีวิธีการที่แบบปฏิบัติต่อการเปลี่ยนไป
คือเราจะเข้าใจมากขึ้นถ้าเราแบบ

เด็กชายล้วนก็จะโตมาแบบกังๆแมนๆ

ก็คืออะสองเดือนเราจะเป็นหวัดสักครั้งหนึ่ง อื
ผมเชื่อว่าเราจะเป็นหวัดกันยากมากขึ้น

เมื่อก่อนนี้แบบเวลาแบบพวกแกเป็นปะวะแบบ

ว่าแบบเฮ้ยแกทำไมจะต้องรังเกียจกัน
เฮ้ยเปล่าไม่ต้องก็ได้ป่ะมึง

แบบเฮ้ยรักกันแล้วกูต้องยังไงเหรอ

เรื่องอนามัยไม่ใช่เฉพาะกับโควิดอย่างเดียวอะเนาะ
แล้วก็แบบคือหลังจากนี้เราจะ

แล้วแล้วพี่จังหวะคิดว่ามีน่าจะมีเรื่องไหนอีกอะครับ

น้องมีเวลาสามชั่วโมงไหมคะ โอ้สบายมากผม

คือเราพี่ว่ามันจะมีทั้งความอาทร

คือพี่ก็จะมองภาพใหญ่แบบนักข่าวอีกนะคือแบบ
คือตอนนี้ที่มันแบบมันถูกเขย่าแรง

ก็คือเรื่องของสิ่งที่มันควรจะเป็นในสังคม
แบบที่สังคมที่เติบโตแล้วเป็น
ผู้ใหญ่แล้วควรจะเป็นเช่นนะตอนนี้เราแบบเราอาจจะช่วยเหลือกันเรื่องการบริจาคอะไร
แล้วแต่เนี่ยคือถึงวันหนึ่งมันจะต้องเข้าใจว่าเรื่องพวกนี้มันมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ น่าสงสารอยากช่วยไม่ใช่บางเรื่องมันเป็นเรื่องที่แบบระบบต้องตอบโจทย์ของมันอยู่แล้ว

หรือแบบเห็นความแตกต่างกันก็จะรู้สึกแบบเอ้ยแบบ

ไม่ใช่ คือมันต้องถูกขับเคลื่อนแบบอืม
จริงแล้วระบบของสังคมมันต้องเคลื่อนไป

อันนี้พี่ว่าคืออย่างพี่ทำงานพี่อาจจะเข้าใจมันมาระดับหนึ่งแล้ว

เพราะว่าแบบเราจะเห็นได้ว่ามีคนที่หิวจริง
มีคนที่หาเงินไม่ได้จริง

ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่มันต้องแก้โดยระบบไม่ใช่

เรื่องโควิดเนี่ยมันจะทำให้เห็นภาพพวกนี้ชัดขึ้น

ว่านชัยช่วยดึงพี่กลับไปโลกที่มันสดใสกว่านี้เดี๋ยวดิ ไม่

แต่ว่าภาพที่อยากจะเห็นในอนาคต

ก็ทำให้ ทำให้ทุกคนอยู่ได้จริงๆอะ
อสิ่งที่คำว่าน่าสงสารมัน

เปลี่ยนให้ทุกคนไม่ต้องอยู่ดีก็ได้

ว่านฉายก็สนใจเรื่องประเด็นโครงสร้าง

คุณผู้ฟังครับ จริง ๆ เมื่อวานตอนที่เราเตรียมกันเนี่ย

ผมเตรียมแล้วผมก็จะบอกพี่จอมขวัญว่า
พี่ครับอย่าขยี้ผมเรื่องที่เป็นเรื่องการเมืองนะครับ
เพราะผมผมตอบคำถามพวกนี้ไม่เก่ง

ไม่ไม่แต่จริงๆแล้วคือเท่าเท่าที่ฟังคือว่านไฉก็จะเข้าใจแบบว่าแบบ
จริงมันไม่ได้ขับเคลื่อนแบบบุคคลหรือกลุ่มบุค
คนพวกเรา แก๊งเราบริษัทเรามันไม่ได้ขับเคลื่อนแบบนี้

มันต้องขับเคลื่อนโดยระบบจริงไง
เพราะฉะนั้นการมีความเห็นกับเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องระดับสังคม

มัน มันไม่ต้องมันไม่ต้องเห็นด้วยกันหมดก็ได้เว้ย

ไม่แล้วจริงไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลตอนนี้
มันก็หนักทุกรัฐบาลทุกคนนั่นแหละที่จะเป็นรัฐบาลตอนนี้

อะแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดกูเป็นนายกอะ เออเออเออเออเออเออ
เล่าให้ฟังหน่อยสิคุณ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ดูแลเรื่องนี้
อ่าฉันเก่งบางเรื่องที่ที่เก่งมาทั้งชีวิตเลยดูแลทุกอย่างได้ดีมาตลอด
เจอโควิดเข้าไปเฮ้ยมันจะแก้ไขยังไงอะ
วันที่เริ่มมีคนติดเชื้ออ่าได้ยินมาว่าอ่าอู่ฮั่นมีคนกินค้างคาวนะ
จำได้เลยวันนั้นก็คือดู Twitter เอ้ยอีแย่โอ้ยเนี่ยเห็นไหมติดโรคเลย
แล้วก็เริ่มแพร่กระจายมาในจีนเริ่มมีคนติดเป็นพันแล้วเว้ยเฮ้ย
มีคนตายแล้วมาถึงไทย อ่าไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ที่ไทยอากาศมันร้อน อ่า
ผมจำคำนี้แล้วอากาศมันร้อน เชื้อมันตายเร็วเนี่ยโดนแดด
จะทำยังไงวะในในกระบวนการต่างๆ ตั้งแต่ขั้นหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยครับ
พอได้คำตอบไหมว่าแบบถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำบางอย่างหรือเราจะเลือกทำบางอย่างป่ะ
ถ้าเป็นผมนะไม่ได้บอกใคร

พูดลอยๆว่าผมจะแก้ปัญหายังไงก็แล้วแต่

ทุกวันนี้ที่มีคนโกรธเยอะแยะ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจคุณอะ อืม

คิดเอาเองนะเหมือน เหมือนรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลทหารอืม
เขาก็เข้าใจว่าการสื่อสารเนี่ยสื่อสารแบบผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับ บังคับบัญชา อืม
การสื่อสารก็เลยตกหล่นไม่ได้เหมือนว่าเราอธิบายอะไรสักอย่าง
คือมันเป็นสไตล์มันเป็นสไตล์ ใช่มันทำให้คนไม่เข้าใจบางเรื่องที่แก้ไขไม่ได้แต่ว่ากำลังจะแก้ไขในอนาคตเนี่ย
ก็ไม่ได้บอกแค่บอกสิ่งที่เรารู้กันดีทุกคนอยู่แล้วอะบางที
อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็คนยิ่งตื่นตระหนกมากกว่าเดิมครับ อืมคือพี่เห็นด้วยกับว่านไฉว่าการสื่อสารสำคัญมากโดยเฉพาะในภาวะวิกฤต
ในสภาพที่แบบมีคนลำบากจำนวนมากๆแบบมากจริงๆอะนะคะเออพี่เห็นด้วย
พี่ก็แสดงความเห็นเรื่องนี้พอสมควร

พี่เลยรู้สึกว่าการสื่อสารมันสำคัญ
แล้วก็แบบคือพี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบไม่ต้องเกร็งมาก
ว่าแบบเราจะต้องทำถูกทุกอย่างดีทุกอย่าง

พี่ยังไม่เจอคนนั้นบนโลกนี้เลยว่ะมีด้วยเหรอวะ
มีคนที่มีแต่คนรักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าอย่างที่ว่านชัยบอกพี่ก็เห็นด้วยกับว่านชัยว่าแบบเฮ้ย

บางทีก็อาจจะรู้สึกแบบว่าอะแค่นี้เหรอ

รู้อะไรบอกมาแต่ว่าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้
เฮ้ยไม่มีอารมณ์กว่าฉันดีกว่า อะ
พอเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ไม่แต่ว่ามันจริงเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ควรจะคุยกันได้ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราวิพากษ์วิจารณ์เรื่องต่างในสาธารณะมันแบบ
เราไม่ได้วิจารณ์ตัวบุคคลว่าเขาดีชั่วถูกผิดขาวดำ
ไม่ใช่ตัวบุคคลที่เขาเป็นคนคนนั้น
แต่ว่าเขาถูกวิจารณ์จากสิ่งที่เขาทำในสถานะที่เขาเป็นไง

เหมือนแบบอย่างเงี้ยเวลาเราคุยกันก็คือแบบ

แต่เรากำลังวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่นายกประยุทธ์เป็นคนทำ

โอเคมันจะมันจะมีความเป็นส่วนตัวแบบหนึ่ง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

ทีนี้ค่ะว่านชัยคือนะตอนนี้
แลกเปลี่ยนกันหน่อยว่าอย่างเรา

หรือว่าผ่านมันไปแต่ละวันได้ยังไงบ้าง

การที่เรานอนอยู่เฉยๆแล้วไม่ทำอะไรเลยนะครับ
มันยิ่งทำให้เราจิตตกมากกว่าเดิม

แค่เรื่องโควิดมันทำให้โอ้โห
แต่ละวันเนี่ยผมเชื่อว่ามีคนแบบนี้นะครับ

เอ้ยมันตายกี่คน มันมีคนแบบนี้ครับเออใช่ใช่ใช่

ผมเลือกที่จะหากิจกรรมบางอย่างทำใน
ในขอบเขตที่ทำได้ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อย่างเช่นอันที่ผมคิดว่าสนุกมากเลยนะ

เก็บบ้านแบบไม่ได้ไม่ได้เก็บให้มันสะอาดอย่างเดียวนะครับ
เก็บแล้วก็จัดใหม่
การที่จัดบ้านใหม่เนี่ยเราจะไปเจอของบางอย่าง
ที่มันเคยเป็นของสำคัญในอดีต อื

ผมไปเจอของสมัยที่ ยี่สิบ ปีนี่ละเป็น

แล้วก็ เอออ๋อตอนนั้นเป็นอย่างนี้
ไอ้เพื่อนคน นี้ เป็นยังไงบ้างวะโอ้บ อ่า อ่า
เบอร์โทรที่ให้ไว้มันยังเป็น ศูนย์หนึ่ง อยู่เลย

ไอ้เพื่อนคนนี้ที่เราเคยโดนมันแกล้งอะ

อตอนนั้นมึง แข็งแกร่งจังเลยมึงมาตบกระบาลกู อ่า
ทุกวันนี้มึงรอดพ้นกับสภาวะ นี้ไปได้หรือเปล่า

แล้วก็เริ่มได้ถามถ่ายได้ระลึกชาติกันว่าเป็นยังไงบ้าง

อย่างผมยกตัวอย่างแค่ช่วงมัธยมเนาะ
บางคนก็อาจจะไปเจอของบางอย่าง

ที่ตกหล่นเหลืออยู่ชิ้นเดียวที่ไม่โดนไม่โดนแฟนใหม่สั่งให้ทิ้งไป

คิด คนเดียวว่าอ๋อในตอนนั้นมันก็มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ เออ
ถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปแบบไม่ดี

ผมว่าทุกวันนี้ถึงแม้เราจะออกไปเที่ยวข้างนอกไม่ได้

แต่ที่ที่เที่ยวและสนุกที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือเที่ยวในความทรงจำของตัวเองครับ
อยู่ดีก็แมนอยู่ดีก็เท่อยู่ดีก็โรแมนติกอะไรวะเนี่ย

คือเนื่องจากเราสภาพบังคับมันทำให้เราต้องช้าลงกันเกือบทุกคนแหละ

เกือบทุกคนแต่ว่าก็มีนะคะในในช่วงโควิดบางคนก็โหชีวิตหนักหนามากอะไรเงี้ยนะ

แล้วว่านไฉนี่ถือว่าแบบเป็นอิสระไหมทำงานอิสระไหม อ่าผมอ่า
ผมเรียกตัวเองว่าผมทำงานรับจ้างทั่วไปครับ
ใครจ้างอะไรผมก็อะผมก็ไป
แล้วจริงๆจริงๆคิดจะไปสมัครอะไร
ตามสิทธิ์แล้วควรจะสมัคร ทุกคนควรจะสมัคร
แต่ด้วยความที่มันเป็นแบบเนี้ย ไม่ว่าจะยุคไหนประเทศไทยก็เป็นแบบเนี้ย

แต่มันได้ไม่ทั่วทุกคนแน่ๆ

เรายังพอมีตังกินข้าวอยู่เว้ย

อ่าใช่ผมกรอกชื่อผิด

วันที่มันน้อยลงอะนะแต่ ทีนี้พี่หวันถามเผื่อครับ
คือเนี่ย หลังจากนี้เช่นเอาสักถึงแค่กลางปีก็ได้ค่ะ
กลางปีวางแผนชีวิตไว้ยังไง อ่าผมวางแผน
ว่าไม่ว่ายังไงก็จะมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็จะ มีความสุข อืม
นี่คือเรื่องแรกเลยที่บอกปั๊ม ตาตรงหน้าผากตัวเองว่า อา
ว่านไฉมึงต้องมีความสุขนะเรื่องที่สองก็คืออยู่ยังไง
อ่า อ่าเราวางไว้เลยอะถึงเดือนนี้ถ้าไม่มีตังค์เข้ามาเจ๊ง
อะเจ๊งแล้ว ทำอะไรเป็นแผน C ออกไปอีกอะ กลางปียังเที่ยวไม่ได้ อืม อืม
อ่าปลายปีเป็นแบบนี้นะปีหน้าผมก็วางแผนไว้ว่าเที่ยวไทยสิ
เรายังเครียดขนาดนี้ไอ้คนที่เขา หารายวันหรือว่าทำเรื่องอื่นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่จังหวัดต่างๆเนี่ย อืม
ในฐานะที่เราเป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งเป็นเป็นสื่อ
แล้วเป็น อ่าบางคนเรียกผมว่าอินฟลูเอนเซอร์เนาะเป็นเป็น เป็นสื่อเกี่ยวกับการท่องเที่ยว อืม อืม
เราเราอยากทำอะไรให้เขาได้บ้างอะครับถ้าในไทยไม่มีเรื่องท่องเที่ยวผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ก็อยากให้เขาอยู่ได้อยากให้ทุกคนฟื้นขึ้นมาผมชอบความคิดหนึ่งมากๆเลยนะ
มันคือความคิดที่ทำให้ผมสู้ตลอดมานะครับพี่จอมขวัญมึงไม่อดตายหรอก
ไม่ใช่ว่าผมรวยนะ ผมเกิดมาไม่มีเลย นะ ผมหามาจนถึงทุกวันนี้ อืม
แต่คำว่ามึงไม่มีวันอดตายหรอกมันคือคำว่าเราจะสู้โดยที่ไม่ยอมแพ้มันนะครับ
เราจะขุด skill ทุกอย่าง เราจะขุดความสามารถทุกอย่างที่เราไม่เคยรู้ว่าเรามีอะ อืม
ออกมาทำจนมันเป็นเม็ดเงินจนได้ครับผมไม่เคยทำกับข้าวเลยก็ลองไปหัดดู
เผื่อมันจะวันหนึ่งมันไม่ได้จริงๆผมก็จะไปขายลูกชิ้น
มันก็น่าจะอร่อยดีแบบหนึ่งคิดสูตรของตัวเอง เมื่อวานเขาพูดกันเรื่องนั้น
New normal ถูกไหมครับไอ้ new normal เนี่ยเราก็ทำทำให้เราเจอ skill ประหลาดๆในชีวิต
อย่างพี่จอมขวัญมีไหมมีมีได้ทำอย่างอื่นนอกจากนอกจาก skill อ่านข่าวไหมครับ
ที่ไม่เคยทำเลยอะ อย่างอื่นในชีวิตเหรอคะก็คือแบบอาจจะพี่เป็นคนแบบ
เคลื่อนไหวเร็วมากทั้งคิดพูดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหนื่อยลงหน่อยแล้วแบบมันก็จะทำให้มันก็มีความรอบคอบตัวตัวเองมากขึ้น
อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่มันอาจจะจับต้องยากในความเป็น new normal นะแต่ว่ามันก็อ๋อ
มันมันทำให้เราระแวดระวังมากขึ้นกว่าเดิมอะสำหรับพี่นะเอออันเนี้ย
อันนี้ถือว่าเป็น new normal สำหรับตัวพี่เอง เออ ว่านชัยบอกไปแล้วนะคะว่า ว่านชัยชอบอยู่ประโยคนึงว่าแบบ ครับ
ไม่มีวันอดตายหรอกเออก็เราก็ไม่มีวันอดตายหรอกเพราะเราจะไปอาศัยว่านชัยนะ
ก็ฝากพวกเราไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยคุณผู้ฟังคะคือเรานั่งกันอยู่แบบนี้คือเราเราใช้เป็นวิดีโอคุยกันนะคะ
แล้วก็ ตอนที่ว่านไฉพูดหลายๆเรื่องเนี่ยคือแบบดิฉันก็งงมากว่าแบบอืม
อยู่ดีก็จริงจังคือแววตาคุณออกเลยนะ แบบ เวลาจะจริงจังแบบก็คิดไปด้วยเหมือนกับแบบ ว่า
พี่อาจจะไม่เคยเห็นมุมนี้มั้งใช่ป่ะแบบมันคิดไปด้วยมันแบบรู้สึกจริงๆว่าแบบ
มันอย่างนั้นมันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มุม เออมุม ชมอะไรวะ ครับ แล้ว มันดีหรือไม่ดีอะพี่
นี่แค่นี้ฟอร์มหล่อเฮ้ยหาเรื่องเหรอวะ ขอบคุณครับ ว่านไฉเคยนั่งคุยกับใครแบบนี้ไหม
ในแง่ของแบบความเป็นว่านไฉที่คนเห็นแล้วแบบมานั่งคุยมุมแบบนี้ของว่านไฉอะ
เคยคุยอย่างนี้บ่อยไหม เคยคุยครับผมแต่ผมชอบ เวลาเวลาสัมภาษณ์ใครผมชอบชอบแบบนั่งคุย
กันไปเรื่อยถามไถ่กันไปเรื่อยแต่ว่าผมชอบวันนี้นะชอบคุยกับพี่จอมขวัญ
พอพอคุยผมก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพี่จอมขวัญเชื่อว่าคุณผู้ ฟัง ได้เห็นตรงนี้ด้วยปากหวาน
จริงๆผมกลัว ตอนแรกผม กลัว แล้วก็เชื่อว่าคนดูหลายคนเนี่ยก็อาจจะกลัว เออเอาโอ๊ยเกือบดีแล้ว
แต่ว่าจริงๆพี่จอมขวัญน่ารักมากๆนะครับ นี่ เนี่ย เราอะเนี่ยใครมีงบอะไรอะ
ใส่ไปที่อาสาพาไปหลงนะคะเนี่ยตอนนี้จะหลงรักว่านชัยอยู่แล้วค่ะ
อ่าาาาอาอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ชื่อบางอย่างอ่าไม่ว่าจะ เป็น อ่าสวดมนต์ ไล่นู่นไล่นี่แล้วก็ผมชอบความคิดว่าเออ ถ้าเราสวดมนต์เนี่ย มันอาจจะทำให้โควิดอ่า อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
แต่ว่ามันความเชื่อที่ถือน่ารักเพราะแม่ผมเชื่อ

ตอนที่เรื่องโควิดมาใหม่ครับ

เวลาอ่าสำลักน้ำลายตัวเอง

ผมก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาครับ
เพื่อนกันอยู่ดีๆ
ไงกลายเป็นคนไม่น่าไว้ใจ

เอาไงดีกลับบ้านไปกักตัว
นะโมนะโมนะโมโคโรนาโคโรนา
ลูกช้างขอให้ไวรัสบ้าจงหายไป
พนมมือขึ้นท่องนะโมนะโมนะโมโคโรนาโคโรนา
กลัวแล้วอย่ามาหลอกหลอนฉันเลย
อนามัยไม่ค่อยดี ต้องขอให้พ้นกุศลนี้
แผ่ไปถึงสักเสี้ยวบทสูตรก็ยิ่งดี
ไปที่ชอบที่ชอบเธอโคโรนา
ชาตินี้อย่าเจอกันอีกเลย ชอบอะ เอ้ย